คุณผู้ชมคะ หลังจากที่มีการเผชิญหน้ากันปะทะคารมกันไปที่สอนอทองหล่อ
แล้วก็คลาดกันไปเฉียวกันมาอยู่หลายครั้งวันนี้ได้เจอกันอีกครั้งค่ะ
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตกับคุณสันทนประยูณรัฐนะคะ
คือคุณชูวิทย์ไปยื่นหนังสือต่อประธานกรรมธิการปปชสภาผู้แทนรัศดร
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินของคุณสันทนะ
บอกว่าเป็นตำรวจที่ถูกไล่ออกจากราชการทำไมเงินเยอะรถหรูบ้านแพง
ทีนี้ค่ะคุณชูวิทย์บอกเลยว่าผมจะรอคุณสันทนะ
ผมไปไหนคุณสันทนะตามไล่หลังมาทุกครั้งเลย
ผมจะรอคุณชูวิทย์ไปถึงก่อนไปแต่เช้า
แล้วคุณชูวิทย์รอจริงไปดักรอจุดที่คุณสันทนาจะไปยื่นหนังสือเลยนะ

ใช่ค่ะก็ไปดักรอเลยคุณผู้ชมค่ะ
พอคุณสันทนะไปถึงเข้าแทบไม่ได้
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูวินาทีแรกที่สองคนนี้ได้เจอกันที่รัฐสภาค่ะ
อย่าจับคุณชูวิทย์นะครับอย่าจับนะพี่อย่าจับ
เป็นไง อะ
วันนี้วันนี้ใส่กระโปรงมาเปล่าใส่กระโปรงมาหรือเปล่า
ไหนใส่กระโปรงมาเปล่ามามามาขอดูหน่อย มามา

โอ้โหตีกินไปเรื่อย

เฮ้ย มานี่มานี่มานี่
นี่คือวินาทีแรกที่ได้เห็นหน้ากันที่รัฐสภาช่วงสายๆวันนี้
คุณสันทนะเดินมาไกลเห็นไหมคะ

แล้วดูกองทัพนักข่าวนะคะพี่อุ๋ย
สักพักตำรวจสภาก็ค่อยเดินเข้าไปเดินเข้าไปประกบ
เพราะกลัวจะมีเหตุวุ่นวายคุณชูวิทย์ตะโกนแบบ
ขออภัยนะคะขึ้นไอ้เรียกชื่อขึ้นไอ้
นี่ คุณสันทนาก็เลยไม่ได้ขยับเข้ามาใกล้
ก็เลยยืนห่างกันอยู่แบบนี้ค่ะ
ทีนี้มิวก็ต้องให้คุณผู้ชมดูแบบทีละมุมเนาะด้วยความที่ยืนห่างกัน
มาดูในมุมของคุณชูวิทย์ก่อนนะคะ
จังหวะที่คุณชูวิทย์ตะโกนใส่คุณสันทนะไปเรื่อยเนี่ยค่ะ
คุณชูวิทย์พยายามจะพุ่งตัวเข้าไปหาคุณสันทนะด้วย
ตำรวจสภาต้องเข้ามาห้ามอะค่ะเดี๋ยวลองไปดูค่ะ

เฮ้ยมึงเก่งจริงมานี่ดีกว่าว่ะ

ไม่ใช่จะถามมัน จะถามมันว่ามันไปเดือดร้อนอะไรกับไอ้ทุนจีน ไม่ไม่

ไอ้มาเฟียขี้ยา ไอ้สัน ไอ้ควาย
มึงเก่งจริงไม่ใช่เหรอ มาเจอกูตัวตัวดีกว่า มาคุยกัน

พูดให้กูได้ยินหน่อยว่าใส่กระโปรงมาเปล่าวันนี้

แต่ละประโยคของคุณชูวิทย์นะคะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ

คือที่เห็นภาพคุณชูวิทย์ตะโกนในมุมเมื่อสักครู่เนี่ย

ไม่ให้ไปประชิดตัวกันคุณสันทนาก็อยู่ไกลตรงนู้น
คุณชูวิทย์ก็เลยต้องตะโกนเสียงดัง

และระหว่างที่คุณชูวิทย์ตะโกนโอ้โหแรงแบบนี้
ทางฝั่งคุณสันทนะเขาจะตอบว่ายังไง

คือตอนแรกคุณสันทนาก็ยืนนิ่ง

แล้วเขาตอบว่ายังไงเดี๋ยวลองดูค่ะ
คือในเมื่อตรงนี้มันบรรยากาศมันเป็นแบบนี้แล้วก็
มาธิการจะจะหาทางออกยังไงคะ

นะครับผมว่าเดี๋ยวหาตรงไหนก็ได้

ตึงเครียดกันขนาดนี้เนี่ยจะจะยังไงดีคะ?

โจรแม่งร้อยศพผมก็ทำงานจัดการมาแล้วไอ้อย่างนี้เศษขยะไม่ได้อยู่ในสายตาหรอก
เออไม่ต้องกังวลเอาเอาพิธีการที่มันเป็นเป็นเป็นภารกิจที่ที่มาวันนี้ก่อนดีกว่า
แกแกนั่งอยู่นู่นแกนั่งอยู่
โอ้โหแล้วมึงจะไปตรวจสอบใครได้วะ
เฮ้ยกินน้ำก่อนเดี๋ยวจะคอแห้ง

นี่บรรยากาศทางฝั่งคุณสันทนะเนี่ยคือตำรวจจะไม่ได้เยอะนะคะ
จะไม่ได้มาดันมาล็อกอะไรเอาไว้ก็ยืนประ

เอาไว้แบบนี้เพราะคุณสันทนาก็ทำเป็นนิ่ง
ยิ้มไม่ตอบอะไร

ได้ยินเสียงตะโกนของคุณชูวิทย์จากอีกฝั่งใช่ไหมคะ
เหมือนมีใครมาตะโกนเรียกอยู่หน้าบ้าน
จนคุณสันทนาต้องตะโกนกลับไปว่า

คุณชูวิทย์ตะโกนตลอดเลยไงคะ

เป็นห่วงกลัวจะคอแห้ง
ทางฝั่งคุณสันทนาก็เลยเนี่ยก็ดูเหมือนจะนิ่ง

แล้วก็จะดันเข้าไปเพื่อที่จะไปให้ถึงตัวคุณสันทนะ

เราเทียบสองฝั่งให้ดูเพราะว่าอยู่ห่างกันพอสมควรนะคะ

คุณชูวิทย์ก็เบาลงเดินถอยออกมา
ออกมาจากวงล้อมของตำรวจและสงบสติอารมณ์
คุณชูวิทย์บอกกับนักข่าวว่า
ไม่ต้องมาถ่ายผมหรอกผมควบคุมอารมณ์ตัวเองได้
แค่อยากจะถามว่าที่พูดเรื่องในทุนจีนเนี่ย
ไปหนักอะไรคุณสันทนะ
คือคุณชูวิทย์เนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
นำเอกสารหลักฐานต่างที่เกี่ยวข้องกับคุณสันทนะ
ปริ้นต์มาแล้วขยายเป็นแผ่นใหญ่

เป็นคำสั่งของสันติบาลที่ให้คุณสันทนะออกจากราชการ

ว่าทำไมถึงคุณสันทนะถูกให้ออกจากราชการ
การกระทำของคุณสันทนะเป็นยังไง
เป็นผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงผิดวินัยร้ายแรง
รับโทษไล่ออกจากราชการ
พูดถึงประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี
เรื่องเรียกคืนเครื่องราชอิสริยพรเมื่อปี สองพันห้า
คือคุณชูวิทย์เนี่ยชูเอกสารที่ขยายใหญ่
และอ่านแบบละเอียดเลยนะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ

อ่านแบบละเอียดช้าชัดเสียงดังมาก

แล้วแบบนี้ จะไปตรวจสอบใครได้
จริงไม่ใช่เหรอมาเฟียขี้แย

ใช่ไหมไอ้สัน

สันทนประโยชน์รัฐกระทำผิดวินัยร้ายแรง
เกี่ยวข้องกับการพนันตั้งบ่อนการพนัน

ได้เสียบ่อนการพนันผิดกฎหมาย
ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติหน้าที่

มีเหตุให้ออกจากราชการไว้ก่อน
เมื่อตำรวจท้องที่จะจับกลุ่มก็เจอความถอย
รองผู้กำกับตัวแสบปิดล็อกชักปืนจังก้า

ไอ้สันมึงจะยิงพวกเดียวกันเลยเหรอ

ผมขี้ตะโกน นี่นี่นี่นี่นี่
มิ้วพูดไม่ผิดจริงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คุณชูวิทย์อ่านอย่างละเอียดช้าชัด

คุณชูวิทย์ก็เลยบอกว่าให้เดินเข้าไปใกล้กว่านี้ได้ไหม
ขี้เกียจตะโกนเพราะว่าระยะมันห่างกันพอสมควร
ตะโกนคงจะเหนื่อยเจ็บคอ
นี่ค่ะละเอียดจริงค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวเราลองย้อนไปดูกันหน่อยนะคะ

คุณชูวิทย์กับคุณสันทนะเนี่ยมันมีประเด็นอะไรจุดเริ่มต้นมันคืออะไร
ทำไมมันโอ้โห วันนี้ล่าสุดมันถึงมีเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
คือครั้งแรกเนี่ยค่ะคาดว่าเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนที่คุณชูวิทย์
ไปขอบคุณพลตำรวจพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่สโมสรตำรวจ
เรื่องของการจับบ่อนการพนันมีในทุนจีนอยู่เบื้องหลังนะคะ

ทีนี้ห้าพฤศจิกายน
คุณสันทนะไปแจ้งความสอนอทองหล่อ
บอกว่าโรงแรมดังย่านสุขุมวิทย์
เปิดให้บริการเกินเวลานะ
มีการมั่วสุมเสพยาเสพติด

ก็เป็นลักษณะพูดพาดพิงไปถึงโรงแรมของคุณชูวิทย์นั่นแหละ

ช่วงสายห้าพฤศจิกายน
เป็นการเจอกันครั้งแรกของคุณสันทนากับคุณชูวิทย
ที่โรงแรมเดวิสโรงแรมของคุณชูวิทย์นะคะ

ครั้งนั้นมันก็นิดหน่อยคุณชูวิทย์ยังเบาเนอะ

เป็นแบบโอ้โหวิวาทะหรือว่า

คุณชูวิทย์จะติ้งเตือนเนอะ

วันเดียวกันพอไปที่สอนอทองหล่อ
นี่สิคุณผู้ชมจำได้แน่นอน

เคาะประตูห้องประชุม

ยื่นหลักฐานให้กับทางบิ๊กโจ๊ก
พอรู้ข่าวก็เลยมาเลย
ดูไลฟ์อยู่แล้วมาพูดถึงผม

นี่ค่ะก็คือแต่คุณสันทนะ

พอพูดถึงชื่อผมผมก็เลยนี่จะมา หา แล้วไปเจอกันด้านล่างนู่นอะ ตะโกน เข้าไปเลย ด้าน นี่นี่ เพราะนายสันท นะเนี่ย ได้เข้าไป เพราะนายสันทนะเนี่ย ได้เข้าไป
แต่อันนี้อันนี้เป็นวันที่สอนอทองหล่อนะ ใช่

ให้ข้อมูลเอกสารอะไรกันอยู่ อะค่ะ คุณชูวิทย์ก็เพราะนายสันทนะเนี่ย
บอกว่าไอ้ช็อตตรงนี้ที่ให้คุณผู้ชมดูอีกรอบ
ก็เพราะว่าคุณชูวิทย์บอกว่าช็อตตรงนี้คือฟางเส้นสุดท้าย
ที่ทำให้คุณชูวิทย์โมโหพอลงไปแล้วใส่คุณสันทนะเลย
คุณชูวิทย์เขาบอกว่าทำไมคุณสันทนาทำแบบนี้

ตะโกนเข้ามาในห้องได้ยังไง

นี่ลงมาเลยใส่กันแบบนี้ที่สอนอทองหล่อจำได้ใช่ไหมคะ

คุณชูวิทย์ก็ตะโกนทุกครั้งเลยนะคะ

อันนี้คือแบบคุณชูวิทย์ถึงขั้นถอดเน็กไทย

แต่วันนี้ที่รัฐสภาคุณชุวิตบอกเดี๋ยวรอเจอ
ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ก็คลาดกันนิดเดียวเนาะพี่อุ๋ยเนาะที่ศาลอาญารัชดาค่ะเจ้าหน้าที่เลยกันไว้เลย

คุณชูวิทย์ไปถึงก่อนไปฟ้องเรียกค่าเสียหายกับคุณสันทนะ
หนึ่งร้อยล้านบาทที่ไปกับทนายอนัญชัยชายเดชเนาะ คุณสันทนะไป ห่างกันนิดหน่อย ครับ
ก็เลยไม่ได้เจอกัน แล้วเนี่ยพอมาเจอกันวันนี้ค่ะที่รัฐสภา มันก็เลยเกิดภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
แต่ที่รัฐสภาไม่ได้ประชิดตัวมากเหมือนกับสนทองหล่อไง
ก็คือเจ้าหน้าที่กันเอาไว้ไกลกันพอสมควร
เมื่อวานคุณสันทนาบอกจะไปขอคัดเรื่องของสำเนาคำฟ้องจะได้ไปเตรียมสู้คดีนี่นะฮะ
เอาทีนี้ถ้าเกิดไม่นับเรื่องที่ว่าเจอกันที่รัฐสภาตรงนี้ระหว่างคุณชูวิทย์กับคุณสันทนะเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
เนื้อหาใจความหลักที่คุณชูวิทย์เดินทางมาที่รัฐสภาวันนี้ แล้วคุณสันทนาก็เดินทางตามมาเนี่ยนะ ค่ะ
คุณชูวิทย์วันนี้ มายื่นหนังสือ ต่อพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทประธานคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปช ของสภาผู้แทนราษฎร เพื่อขอให้สอบสวนตรวจสอบเส้นทางการเงินของ
ประยูณรัฐ คุณชูวิทย์ให้เหตุผลว่า
เนื่องจากเห็นว่าตัวนายสันทนะเนี่ย
อยู่บ้านราคาแพงมีรถหรูมีเงินใช้
ทั้งที่ถูกไล่ออกจากราชการตำรวจนะ
แล้วก็อ้างว่าทำงานต่างประเทศมีธุรกิจอยู่ต่างประเทศ

มีบริษัทแบบไหนเสียภาษีหรือไม่
แล้วทำไมถึงแบบโอ้โหดูมีเงินมีทองนะร่ำรวยอยู่ได้อย่างไร
เลยอยากให้ทางคณะกรรมธิการปปชของท่านเสรีพิสุทธิ์เนี่ย

ส่วนเรื่องการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มคนจีน
ที่เป็นนายทุนจีนทุนจีนสีเทา
แล้ววันนี้ก็มีการออกหมายจับ
หนึ่งในห้าเสือมาเฟียจีนที่ชื่อว่านายตู้ห่าว
คุณชูวิทย์บอกว่าถือว่าตัวของคุณชูวิทย์เนี่ยก็หมดภาระหน้าที่

มีอยู่ช่วงหนึ่งคุณชูวิทย์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะฮะ
หลังจากยื่นหนังส่งหนังสืออะไรกับท่านเสรีพิสุทธิ์เสร็จเรียบร้อยเนี่ย
คุณชูวิทย์บอกว่านายตู้ห่าวเนี่ยเป็นคนใหญ่คนโต
จำได้ไหมครับคุณชูวิทย์เคยออกมาเปิดเผยเรื่องเครื่องบินส่วนตัว
ที่ว่าไปจอดอยู่ในพื้นที่ที่เป็นไม่ใช่พื้นที่ทางพาณิชย์
แล้วไปมีนักการเมืองหรือว่านักการเมืองท้องถิ่นอะไร

คุณชูวิทย์บอกว่าตู้ห่าวนี่เป็นคนใหญ่คนโต
เคยไปพบนักการเมืองชื่อดังคนหนึ่ง
เพื่อขอให้นักการเมืองคนนี้พาไปหาผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่ง
ที่คนนั้นเนี่ยชอบสะสมนาฬิกา
แล้วได้มอบนาฬิการูมูลค่าสิบล้านบาทให้กับนายตู้ห่าวด้วย
รวมถึงยังมีการมอบเงินบริจาคให้กับพักพลังประชารัฐ
จำนวนสามล้านบาทด้วย
ซึ่งตอนนี้เขากำลังมีการตรวจสอบกันอยู่
เรื่องการเปลี่ยนสัญชาติอะไรอย่างไรเนี่ยนะฮะ

คุณชูวิทย์วันนี้ก็นำเรื่องเครื่องบินเนี่ยมาเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติม
บอกว่าไปตรวจสอบแล้วนะเครื่องบินลำนั้นนะของตู้ห่าวเนี่ย
มันมีไฟล์บินไฟล์หนึ่งที่มีชื่อของนักการเมืองคนหนึ่งเนี่ย
บินมาด้วย นั่งเครื่องบินมาด้วย ค่ะ
คุณชูวิทย์บอกความจริงแล้วเนี่ยตัวคุณชูวิทย์ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับนักการเมืองคนนั้น
นี่ครับคุณชุวิตเปิดโทรศัพท์มือถือแล้วก็พูดถึงเลย

ใช่ก็คือร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผา

ซึ่งคุณชูวิทย์บอกความจริงผมกับร้อยเอกธรรมนัฐไม่มีอะไรต่อกันนะ
แต่คนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องราวของร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ย
ก็คือตัวคุณสันทนาเอง
ไปพูดเอาไว้ในรายการทีวีรายการหนึ่ง
ว่าเนี่ย คุณธรรมนัฐเนี่ยฝากให้ดูแลกลุ่มทุนจีน

ก็คุณสันทนาก็มาพูดที่เปิดปากกับภาคภูมินี่แหละ
เดี๋ยวฟังคุณชูวิทย์ก่อนนะฮะ เรียนผู้อำนวยการท่าอากาศยานร้อยเอ็ดเนื่องด้วยบริษัท วีอาร์ลักขออนุมัติเที่ยวบินส่วนบุคคลทำการ
ขึ้นลงและจอดพัก

ร้อยเอกธรรมนัฐ

ซึ่งเที่ยวบินนี้ก็คือ

เนี่ยไม่มีอะไรกัน ท่านกับผม ไม่มีอะไรบาดหมางกัน
ผมไม่เคยเอ่ยถึงท่าน ผมไม่มีอะไรพาดพิงท่าน
ผมไม่ทราบ ผมพูดต่อหน้าคุณ ว่านายตู้ห่าวไปเกี่ยวข้อง
แต่นายสันทนะเป็นคนพูดเอง ว่า ร้อยเอกธรรมนัส ฝาก
ฝากนายสันทนะนายสันทนพูดที่รายการทีวีช่องหนึ่ง
ว่าร้อยเอกธรรมนัฐฝากผมดูแลพวกทุนจีนเหล่านี้
นั่นคือจุดเกิดเหตุ ว่าไปพูดพาดพิงซึ่งไม่ได้มาจากผมเลย
อ่าทีนี้ลองย้อนไปฟังหน่อย
ผมเคยเชิญคุณธรรมนัฐมาคุย คุณชูวิทย์ผมก็เชิญมาคุย
นะที่ว่าจะไปตรวจสอบเขาเรื่องเปิดเกินเวลาเรื่องสิ่งผิดกฎหมายต่างๆแต่สนทองหล่อเข้ามาตรวจสอบแล้วไม่เจออะไรไม่มีอะไรผิดกฎหมายเนี่ย แล้วคุณธรรมนัสเนี่ย คุณสันทนะขออภัยฮะคุณสันทนะเนี่ย คุณสันทนะ
กับศรนทรทองหล่อเข้ามาตรวจสอบแล้วไม่เจออะไร
กับคุณธรรมนัฐเขาเอาลองฟังนะฮะ
เรื่องของการออกมาแฉมาเปิดเผยออกมาไล่กวาดล้างทุนจีนสีเทาเนี่ย

แล้วไปเอ่ยชื่อร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าบอก
จะไปจัดการคุณธรรมนัฐเขาหรือเปล่า

เพราะว่าการที่ผมรู้จักผมก็บอกว่า
มนัสเขาก็รู้จัก ทั้งห้าคนนี้เหมือนกัน

รู้จักรู้จักห้า ทุนจีนสีเทา เขารู้จักเหมือนกันอาจจะรู้จักมากน้อยใกล้ชิดขนาดไหน ผมไม่ทราบ
เพราะบางทีเขาก็พูดคุยถึงถึงคนพวกนี้กับผม ฝากแบบไหนไหนไหนไหนลองอธิบายเพิ่มเติมหน่อย ก็ได้ข่าวมาว่าเนี่ยมีใครเนี่ยจะไปไปหาเรื่อง
ไปเรียกผลประโยชน์พวกเขาไปรังแกพวกเขา ก็พี่ช่วยดูให้หน่อยท่านรู้จักคนพวกนั้นก็

พวกเขานะเขาก็พัดบ้านพัดเมืองต่างถิ่นมา
เราเขามาทำหากินประเทศเราเขาก็จ่ายภาษี
ก็ช่วยดูแลเขากันด้วย

คุณชูวิทย์ไม่ได้เปิดเผยเรื่องราวของร้อยเอกธรรมนัฐนะ
ขอดูภาพคุณชูวิทย์เลยนะฮะที่ไปสภาวันนี้
แล้วคุณชูวิทย์ก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าคนที่เปิดเผยเนี่ยคือคุณสันทนะ

ว่าร้อยเอกธรรมนัฐฝากให้ดูแลกลุ่มนายทุนจีน
นี่นะฮะ ส่วนทางพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ประธานคณะกรรมธิการปปชของสภาผู้แทนรัศดรนะครับ
บอกว่าการที่มีพลเมืองดีมาแจ้งเบาะแสต่างก็ถือว่าเป็นเรื่องดี
อย่างเช่นเรื่องกลุ่มมาเฟียจีนทุนจีนสีเทา
ซึ่งถ้าคุณชูวิทย์ไม่ออกมาเปิดเผยข้อมูลเรื่องนี้
ตำรวจก็คงยังไม่ดำเนินการมาถึงขณะนี้นะครับ
ซึ่งต้องขอบคุณ ที่ถือว่าเป็นการแจ้งข่าวเป็นสิ่งที่ดี
เพราะว่าข้าราชการเองบางทีก็ไม่ได้รู้เห็นทุกเรื่อง
ที่จะพูดกับคุณสารว่า เอกสารอยู่ไหนฮะ

แล้วถ้าคุณชุวิตไม่ออกมาเป็นเรื่องกลุ่มมาเฟียร์จีน
ง่ายไงมันเล่นยาก

ล่มปุ๊บช็อกเลยเพราะว่าถ้ามึงเจาะล่มเนี่ย
ไหมเพราะว่ามึงไปเล่นกับชูวิทย์ไง
แล้วถ้าเกิดมึงเจาะหักโป้งอะ มึงโป้งเปลี่ยนทัน
ทีเลยนะ

ถ้ามึงเจาะไม่ได้
คือร่มเนี่ยมัน

มันเล่นยาก

ล่มปุ๊บช็อกเลยเพราะว่าถ้ามึงเจาะล่ม

กับชูวิทย์ไง คือวัน
คุณชูวิทย์เอานี่มาด้วยนะฮะถ้าใคร

ครับ ในเกมจะมีเรื่องขนมเนี่ยขนม
น้ำตาลอะ ต้องใช้ลิ้น ใช่ค่ะ

มันจะมีรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมอะไรอย่างนี้
แต่รูปที่ยากที่สุดคือร่ม

เล่นกับชูวิทย์เนี่ยมันยาก อ่า

จะต้องแกะรูปร่มเนี่ยเปรียบเสมือน
เล่นกับชูวิทย์นะนี่

เดี๋ยวจะตามบ้างเมื่อก่อนตามนักใช่ไหม

นะฮะเดี๋ยวลองฟังนะครับ

ตลอดนะครับ แล้วก็
เอา

ตนเองมีเนี่ยนะทำงานกัน

ร่วมบริจาคนี้ทำอะไรนะฮะ

ต่างๆนะครับอย่างวันนี้
ที่คุณชูวิทย์บอกว่าคุณชูวิทย์ไปไหน

เรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ถือ
ว่า คุณชีวิตเนี่ยนะ
แน่นะ แน่หมายความว่ากล้าที่
อยู่พบกับคุณสันทนะ